ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตเทปพิเศษต้อนรับวันสงกรานนะครับ
ในเบรกที่แล้วนะครับเราก็จัดอันดับกันไปแล้วนะครับ
นักสู้ชีวิตที่เสียงไพร้อที่สุดสิบอันดับนะครับ
เบรกที่แล้วฟังไปแล้วอันดับสิบกับอันดับเก้านะครับ
น้องดิริกกับสามเกลอของเรา
อยากรู้จังเลยว่าอันดับแปดอันดับเจ็ดอันดับหกเนี่ยจะเป็นใครคุณป่า
นะครับเพราะฉะนั้นไปชมกันเลยครับคุณผู้ชมครับ
แพร่ ผมก็ต้องคิดอย่างเดียวว่าถ้าเกิดเราหยุด
แล้วลูกเมียจะกินอะไร เราต้องไป
ยังไงสักวันหนึ่งเราต้องได้กลับมา
คิดอย่างเดียวต้องไปหาต้องไปหามาให้ลูกให้เมีย อย่างเดียวเลยผม
เป็นรักระยะไกลที่ต้องต่อสู้กัน
เพื่อให้พ้นจากหนี้สินและความหิวโหยและเลี้ยงดูลูกโชกุลอายุเท่าไหร่ครับ แปดปีครับ แม่ร้องไห้อย่างนี้โชกุลเห็นแม่ร้องไห้อย่างนี้บ่อยไหม แปดปีครับ

ไปอยู่เรือนนำผมครับ
บ่ฮักบ่ว่าเจ้าดอกคำแพ
งโชว์น้ำพออายมีแหง
อย่าแห้งหลายเด้อน้ำใจ
จอบแนมเจ้านาน
จนย้ายมาเฮ็ดงานไกล
อาชีพขายแรงเลี้ยง

ไร้วาสนา
อย่าเครียดอย่าว่ากันทอดเด้อนาง
ถ้าเห็นผู้บ่าวห่างๆ
รบกวนน้องทางสายตา
เป็นลูกจ้างเขา
งานหลายเจ้านายเขาว่า
ทางออกเมื่อลอยส่องตา
เก็บภาพเจ้ามาหล่อเลี้ยงแรงใจ
ช่วยเดินผ่านไกล
ทักทายสักคำน้ำ
พา take care อ้ายด้วยหางตา
วันละน้อยได้มา
ส่งยิ้มมาบาง
คงบ่เปลืองเวลาเกินไป
พอได้ตัวหัวใจ
มีแหงเฮือดลอยสร้างฝัน
อันดับที่เจ็ด พี่โอ
วันใหม่นี่เขาอยู่กับพี่โอตั้งแต่กี่ขวบคะ?

เราก็เอ๊ะเขาเป็นอะไรเขาไม่สนใจลูกเต้าเลย
ก็ไม่รู้หรอกว่าเขาตั้งใจจะไม่อยู่แล้ว

ก็กลับมาเอ้าคนข้างห้องอุ้มน้องใหม่ไว้ให้
เบลบอกว่าให้ฝากบอกแม่ด้วยว่าไม่อยู่แล้วนะ

เราอุ้มหลานแล้วก็ได้รับข่าวสารตรงนั้น

โหพี่เป๊กมันขามันสั่น

เพราะว่าตอนนั้นเราทำงานคนเดียว
แล้วเราก็ต้องทั้งขี่รถทั้งอะไรมัน

แล้วน้องแอลอะจะยังไงอะไรอย่างนี้มันเหมือน

หลังจากที่แม่เขาไปได้กี่วัน

แอลทำไมเราถึงตัดสินใจ

พูดคำนั้นด้วยเสียใจไหม

แอลคือฮิต

ไม่ได้ว่าสนับสนุนให้แอลหยุดเรียนนะ

ที่ออกมาปกป้องแม่ปกป้องหลาน
พี่เป๊กมองว่านั่นคือฮีโร่ของครอบครัว

พอสอจะ
ยังก็ยังก็ยังรัก
เสมอ ใจฉันก็ยังรักเธอ ไม่เคยแปรเปลี่ยนตาม
ความรักฉันมัน เจอกันไม่ว่าปีไหน
พอสอเคลื่อนไปเคลื่อนไปเคลื่อนไปเหลือห้าม
สคสจากดวงใจก็คือฟ้างา
ว อ้อมกอดฟ้าสีครามโอบเราให้มาแนบชิด
ฉันรักเธอ รักเธอ สุดสุด
ไม่มีวันหยุด แม้แต่เสาร์อาทิตย์

เธอมา มาเป็นเจ้าชีวิต
ประตูหัวใจก็ปิด ไม่เคยคิดรักใคร
อันดับที่หกลุงบุญช่วย
คนที่กระตันอยู่เป็นลูกชายแล้วดูแลแม่เนี่ย
ผมส่วนตัวแล้วผมนับถือจริง
เพราะว่าผมก็เคยทำแบบนี้มาก่อน
คุณแม่เสียไปก็เป็นหน้าที่ของลูกที่ดีนะครับ
ขอขอบคุณที่คุณช่วยทำตัวเป็นแบบอย่าง
ให้กับคนที่เขามีบุปการีแล้วก็ต้องดูแล

เรื่องรถไม่ได้ผ่อนมากี่เดือนแล้วนะคะ

เดือนนี้ทำไมถึงไม่ได้ผ่อน
เป็นเพราะว่าเรามีเวลาขับรถตุ๊ก
ขับได้น้อยมากชั่วโมงสองชั่วโมงก็ต้องเข้าบ้าน

แกอึยังไงฉี่ยังไงเราก็ต้องคอยไปดูตลอด
มันขับได้น้อยได้มากก็ไม่ไม่เป็นไร

พอดูสักชั่วโมงกว่าๆไปบีบไปนวด

รอบหนึ่งตอนเช้าก็ไปซื้อข้าวต้มซื้อนมกล่องมาก่อน
แล้วก็ พยุงแกให้ลุกมาทานก่อน
พอแกทานเสร็จเรียบร้อยเราก็จะถามว่าปวดอึปวดฉี่ไหม
เขาบอกยังถ้ายังอีกสักพักค่อยเข้ามาดู

เพราะว่าอีกประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงแม่
แกจะเริ่มถ่ายเริ่มอึเริ่มฉี่แล้ว
พี่บุญช่วยก็ยูเทิร์นกลับไปใหม่เป็นรอบ๒

ไม่งั้นมันก็มีกลิ่นตามก้นตามอะไรแก

ก็จะเข้ามาเตรียมพร้อมหุงข้าวทำกับข้าว
แล้วพอทำกับข้าวเสร็จ ก็ให้แม่แกรับทาน
พอทานเสร็จก็จะคลายบีบนวดคลายเส้นให้แก
รอบเย็นเนี่ยก็คือ ให้แกอาบน้ำอาบท่า

อาบรอบเย็นแล้วก็ทานข้าวทานปลาให้เรียบร้อย
แล้วก็ปูเสือกลางมุ้ง

แล้วก็ผมต้องคอยบีบนวดแกประมาณครึ่งชั่วโมง

ผมไม่ค่อยได้นอนจะนอนดูอาการแกตลอด

แล้วก็ต้องคอยชะโงกแกแกยังหายใจอยู่เปล่า

เพราะแกนอนบางทีเนี่ยเหมือนคนไม่หายใจนะ

กลางคืนก็หลายรอบอยู่ครับกลางคืน

กลางคืนก็จะถ่ายประมาณ สองครั้งถึงสามครั้ง

กี่ปีนะฮะทำมาอย่างนี้

มจะเป่าคาถามหารวย
จนหัวใจคนสวยให้มาหลง
เสน่ห์ทั้งสาวใหญ่สาวเล็ก ทั้งนางเอกลิ
เก ทั้งแม่ค้าเปร ทั้งที่อยู่โรงงาน
โอมจะเสกคาถาลงหน้าหน้าทอง
ให้ฉันมีชื่อกองอยู่ทั่วทุกมุมบ้าน
อย่าให้ต้องอกหัก ให้คนรักนานนาน
เป็นขวัญใจชาวบ้าน
ทั่วถิ่นฐานเมืองไทย
ภาวนาท่องคาถาทั้งปี
พบคนใจดีแล้วจะไม่มีแฟนใหม่
ผลบุญเกื้อหนุนนำใจ
ถ้าปองรักใครแล้วขออย่าให้เบื่อเรา

หรือเพียงแค่ฉันรักเธอ

แล้วเธอก็หาย
บินมาไต่มาตอ
เด็ดน้อมแล้วลาลับไป
ผีเสื้อทำกับดอกไม้
เหมือนที่เธอทำกับฉัน
ก็คิดทุกวัน
เราหยุดคบกันดีไหม

ว่าอยู่กันไปก็ทรมาน
อยากหายไปจากตรงนี้
ก็ถูกความคิดถึงทัดทาน
ปากแข็งได้ไม่นาน
ผีเสื้อใจร้าย
ดอกไม้ก็ช่างใจอ่อน
จึงไม่อาทร
ทิ้งความเหงาจากหัวใจ
อยู่ให้เขามาต่อ
น้องมีเขาทิ้งไป
ใช่สิพี่เสื้อบินได้
แต่ดอกไม้ได้แค่รอ

เพราะแต่ละคนเนี่ยไม่ใช่นักร้องอาชีพ
บางคนเนี่ยต้องขับรถส่งเมสเซเจอร์

บางคนต้องดูแลบุพการีอุ้มแม่เช็ดตัวแม่
แต่ว่าก็ยังร้องเพลงได้เพราะขนาดนี้

แต่โชคดีมากค่ะที่มีความกลัวเจ๊งมายับยั้งซะก่อน

เดี๋ยวช่วงหน้านะครับขอบอกเลย

เลยค่ะคุณผู้ชม เปรียบกับพี่เป็นแค่ขอนไม้ ต่อให้รักเจ้ามา

ยงพี่ได้พบสบตา หอม เอ่ยหอมดอกกระถิน
แข่งกันตกสองร้อยคนนะ

ที่เกิดเป็นไทย ร้องได้

สู้ชีวิต